เขาบอกว่าเป็นสถานที่ชิลสำหรับคนที่ชอบไปเที่ยวยามดึกยามดื่น
ที่นี่ก็คือที่พิพิธที่ สถานที่ท่องเที่ยว
ก็บอกว่าที่นี่อัดแน่นไปด้วยมุมถ่ายรูปเก๋เลย
เป็นที่ไลฟ์สไตล์สำหรับคนเมืองค่ะ
จะเป็นที่ไหนอย่างไรไปติดตามจากรายงานของคุณจิราพรเครือสงกันค่ะ มุมถ่ายรูปวินเทจเพียบสำหรับบ้านบางเขน แหล่งท่องเที่ยวสไตล์ยุค เก้าสิบ ที่รวบรวมของโบราณหาดูยากเป็นจุดขาย
เหมาะกับการเช็คอินเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก้าวแรกสะดุดตากับกำแพงสีแดง โลโก้คุ้นตา แบรนด์น้ำอัดลมยอดฮิตตลอดกาล ที่นี่จัดแสดงเรื่องราวของโค้กไว้มากที่สุดแห่งหนึ่งของเอเชียเลยค่ะ อย่างขวดโค้กรูปทรงคลาสสิกสุดๆขวดนี้
ถือเป็นขวดแรกของโลกอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี
ก็ได้มาอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
ส่วนตู้หน้าตาประหลาดใบนี้ใช้สำหรับแช่โค้ก

เมื่อหยอดเหรียญแล้วจะมีโค้กหล่นลงมา
แต่ตอนนี้ได้กลายเป็นของสะสมที่มีคุณค่า
Import มาจากสหรัฐอเมริกาเลยนะคะ
เดินเข้ามาอีกนิดจะพบกับห้องแถวเรียงต่อกัน

ทางเจ้าของบ้านบางเขนตั้งใจสะสมมานับเป็นเวลาสิบปี
ให้คนรุ่นหลังได้รู้จัก
และเห็นความเก่าแก่ที่เป็นเสน่ห์ของมันด้วยค่ะ

แต่ถ้าเป็นก้อนเดียวถ้าไม่มีจำนวนเยอะขนาดนี้

ส่วนอย่างปลาวุ้นจิ้นเนี่ยผงซักฟอกเนี่ย

แต่ปัจจุบันสมัยนี้เขาขายกันหลักพัน
บ้านบางเขนยังเป็นศูนย์รวบรวมร้านอาหารเด็ดๆจากทั้งสี่ภาค
ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเด็ดจากอายุทยา
ผัดไทยชุมแสงจากนครสวรรค์
ของหวานเป็นขนมปังนุ่มและชาชักจากสงขลาค่ะ
รวมถึงยังมีมุมอ่านหนังสือให้อีกด้วยนะคะ
พื้นที่ตรงนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านบางเขน
เด็กและเยาวชนเข้ามาใช้ในการอ่านหนังสือ
รวมถึงใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆ
ที่สำคัญนะคะ ยังเปิดให้ใช้บริการฟรีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ
สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งในหลังคานี้
จึงกลายเป็นที่อ่านหนังสือของใครหลายๆคนค่ะ
จะชอบไปอ่านหนังสือหรือคนทำงานเหมือนกัน
ชอบไปในห้างนะครับในร้านกาแฟในห้าง
ซึ่งเนี่ยมันจะปิดประมาณ สี่สามทุ่มสี่ทุ่ม
ก็ไม่มีที่ต่อกัน นะครับ
ก็เลยถ้าเกิดมาต่อที่เนี่ยนะครับ
ก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย นะครับ
แล้วก็ แสงไฟก็สว่าง นะครับ ความปลอดภัยก็สูง คุณผู้ชมอยากหาที่ชิคๆนั่งผ่อนคลายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แวะเวียนได้แถวๆกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ถนนพหลโยธินค่ะ จิราพรเครือสงฆ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน